ตลกรูปหล่อพ่อรวยรถเก่งติดแก๊สแจ๊ดชวนชื่น

คุณผู้ชมบอกพูดว่าแจ๊ดชวนชื่นแค่นี้ก็จบแล้ว
โดยเฉพาะลูกสาวสุดปังคนนี้น้องแตงไทย
สาวน้อยวัยเก้าขวบคุณผู้ชม
ฉายแววซุปตาตามรอยคุณพ่อแจ๊ดชัดเลย
ไม่ว่าจะเป็นเต้นก็ได้เล่นกีฬาก็ได้วาดรูปแกะสลัก
แล้วก็อีกหลายอย่างน้องแตงไทยก็เหมามาหมดเลยนะคะ
ล่าสุดเขาไปขึ้นโชว์พิลาทิศกันมาคุณผู้ชมน่ารักมากเก่งมากเลย
โดยเฉพาะล่าสุดค่ะทำเอาพ่อแจ๊ดแม่แจงตกใจเหมือนกัน
หลังลูกสาวบอกมีมีหนูอยากเรียนศักดิ์
เอองานนี้ตนในฐานะที่เป็นคุณพ่อเนี่ย
ก็ไม่อยากปิดกั้นความสามารถของลูกเนาะ
อยากทำอะไรก็ทำเลยอยากศักดิ์เลยก็ตัดสินใจให้ไปเรียนก็แล้วกัน
ที่สำคัญค่ะพ่อแจ๊ดเนี่ยก็มาเป็นแบบให้ลูกสาวได้สักที่แขนด้วยเหมือนกันคุณผู้ชม
โอ้เขาลงทุนเหมือนกันนะเดี๋ยวไปฟังเสียงพ่อแจ๊ดกันนิดนึงค่ะ
ก็อย่างที่บอกครับว่าเราก็สนับสนุนในสิ่งที่เขาเป็น
แต่ก็จะบอกทุกอย่างว่าทุกอย่างที่เป็นอยากให้น้องเขาธรรมชาติ
มันก็ไม่ได้เรื่องแปลกเรื่องอะไรแล้วก็ให้เอาแขนเราร้อนเขาสัก
มันก็ดีนะก็มันครั้งหนึ่งลูกเราศักดิ์ให้เราอะไรอย่างนี้
เรียนแต่ว่าแค่แค่ครั้งนั้นสักผมแล้วก็จบแล้วนะไม่ได้ไปเรียนเพิ่มเติมอะไรอะไรอย่างนี้
คือเขาอยากตรงนั้นแล้วพอหลังจากศักดิ์เสร็จปุ๊บเขาก็หายอยาก
เดี๋ยวเขาก็คงไปลองอย่างอื่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แต่เราไม่ปิดปิดกั้นความคิดเด็กหรอก

เออเขาไม่ปิดกั้นไงคุณผู้ชม ไม่ทันฟังเขาเลยว่าเขาพูดอะไรดิฉันมัวแต่อึ้งกับทรงผมเขาอยู่
เขาแหว่งผมเขาแหว่งหรือว่ายังไงอะคุณดู อ๋อ ทำสีใหม่แฟชั่น
ต้องพูดให้เข้าใจหน่อยเพราะหลายคนพี่นะนะเอ้าแจ๊ดทำไมไถผมเป็นอย่างนั้น
คุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งประเด็นถ้าจำกันได้ก็คือน้องแตงโมลูกสาวอีกคนนึงของคุณแจ๊ดนะคะ
เพื่อนทำการบ้านคือคุณผู้ชมนะคะจะบอกเลยว่าคุณแจ๊ดเนี่ยลูกสาวเขาไปอยู่ในเหตุการณ์พารากอนคุณผู้ชม
ก็นัดเพื่อนทำการบ้านอยู่ที่ห้างพารากอนนั่นแหละในวันที่เกิดเหตุวันนั้นเนี่ยเจ้าตัวยอมรับเลยว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เหมือนกัน
โชคดีที่หาทางออกมาได้ค่ะพร้อมกับขอบคุณไปยังพี่พีททองเจือด้วยนะคะที่ช่วยพาเด็กๆออกมาจนปลอดภัยค่ะ
เหตุการณ์ในวันนั้นถ้านักข่าวของเราก็ได้ไปอยู่ในงานวันนั้นเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าตุ้มๆต่อมๆเหมือนกัน